เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมนั่นเองครับ
ชื่อคำว่ามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนั้นถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ยาวนาน
อยู่คู่กับประเทศไทยมายาวนานอีกแห่งหนึ่งนะครับ
ปัจจุบันนี้มาถึงทายาทรุ่นที่๓
บริหารงานต่อมาจากรุ่นก่อนนี้นะครับ
เขาพร้อมจะผลักดันให้มหาวิทยาลัยนั้น
ก้าวไปสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ พร้อมกัน
โดยเขามองว่าทุกอาชีพนั้นจะมีธุรกิจซ่อนอยู่นั่นเองนะครับ
และตอนนี้ก็มีการเร่งพัฒนาเรื่องของคุณภาพการเรียนการสอน
เพื่อให้เด็กที่จบมานั้นมีคุณภาพและเป็นผลผลิตที่ดีที่สุดนะครับ
ไปติดตามแนวคิดรวมทั้งกิจกรรมยามว่าง

ถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
ปี มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เริ่มต้นจากความคิดที่ต้องการส่งเสริมการศึกษา
สอดแทรกแนวคิดการทำธุรกิจในสาขาอาชีพต่างๆ
และเปิดโอกาสให้คนทั่วไปเข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้น
ปัจจุบันดรดาริกาลัทธพิพัฒน์หรือดรแพรว รับไม้ต

ดำรงตำแหน่งอธิการบดีกำหนดทิศทางจากนี้ไปของมหาวิทยาลัย
ภายใต้โจทย์ที่ท้าทาย คือเร่งเสริมสร้างคุณภาพ
ท่ามกลางการแข่งขันที่เข้มข้น และร่วมผลักดันประเทศไทยสู่ยุค
มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญที่จะทำงาน เรื่องนี้กับรัฐบาล
ขณะเดียวกันเนี่ยสภาพการแข่งขันระหว่างมหาวิทยาลัยเองเนี่ย
ก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือใน สิบ ปีที่ผ่านมา
บทบาทหน้าที่ของมหาวิทยาลัยที่ต้องเสิร์ฟกับนโยบายของภาครัฐก็ต้องเปลี่ยน
เพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันมหาวิทยาลัย
โดยเฉพาะเราเนี่ยนะเราพบการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ที่จะสร้างคนคุณภาพและเป็นมืออาชีพ
เพื่อที่อธิบายว่าทิศทางของมหาวิทยาลัย
จากนี้ต่อไป ห้า ปี สิบ ปีจะเป็นยังไง
อันแรกคือความเป็นผู้ประกอบการ
จากประสบการณ์ที่เคยสอนนักศึกษาก่อนมาดำรงตำแหน่งอธิการบดี
โดยเฉพาะการเพิ่มทางเลือกและเติมเต็มโอกาสทางการศึกษา ผ่านโครงการโรงเรียนนานาชาติ
ทั้งที่ดำเนินการไปแล้ว และกำลังพัฒนาหลักสูตรร่วมกับต่างประเทศ
บนพื้นที่กว่า เจ็ดสิบ ไร่ โดยจะเปิดให้บริการในอีกประมาณ สอง ปีข้างหน้า
สำหรับพี่นะ ความเก่งของพี่นี่ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบว่ามีสิบเสียงสิบกร
ผู้ช่วยอธิการบดีที่แข็งเนี่ยช่วยเยอะอันเนี้ย
คือถ้าสมมุติว่าไม่มีพวกเขาเหล่านี้มันขับเคลื่อนอะไรไม่ได้สักอย่าง
คือทีมไม่รักกันเนี่ยนะให้รักแพรคนเดียว
หรือว่าทีมไม่รักกันเนี่ยก็เดินไม่ได้อยู่ดี
เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเข้าใจ กันและกันของทีมงาน
สำหรับสำหรับพี่มีความสำคัญมากที่สุด

ทุกครั้งที่ว่างผู้บริหารหญิงเก่งคนนี้

รวมทั้งเป็นกิจกรรมในครอบครัว

คือมันมีอยู่ช่วงนึงที่แพลวแบบว่าเป็นวัยรุ่นแล้วหายไป
แล้วพอมีลูกลูกชอบขี่ม้าไงฮะ
เราก็เลยเริ่มขี่เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำกับลูก
ครับขี่ม้าแล้วมันช่วยอะไรเราบ้างครับคุณแพรว

หรือกีฬาที่มันเล่นกับสิ่งมีชีวิต
เพราะฉะนั้นม้าเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่แพลว ที่แพลวชอบอะ
ความสำเร็จและความสุขที่มีในวันนี้
ต้องมีความหวัง มีเป้าหมาย
และเผื่อใจยอมรับถ้าไม่เป็นเหมือนที่หวัง

นอกจากบทบาทนักบริหารและนักกีฬาแล้ว
ในบทบาทของแม่ ดรแพรว
ไม่ได้ตีกรอบการใช้ชีวิตของลูกตามตำรา
แต่ฝึกให้ลูกได้คิดและทำอย่างมีอิสระ
ถือเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันทางความคิด
และสร้างพื้นฐานการใช้ชีวิตที่แข็งแรงให้กับลูก